เรื่องสลดหดหูใจแล้วผมกลัวเหลือเกิน
ไม่อยากให้สถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อไปต่อไป
เพราะว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งถ้าติดโควิด๑๙

แล้วปรากฏว่ากลัวตัวเองจะเอาเชื้อติดลูกสาว
ก็เลยเอาหมอนเอามุ้งมากางนอนหน้าโรงพักฮะ อ๋อ เดี๋ยวยายรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพวกผมมาช่วยละพวกเราเส้นได้มาช่วยยายแล้วเดี๋ยวประสานให้ยายจะได้มีโรงพยาบาลไปต่อ ได้ได้ยายไม่เป็นไรรอก่อนรอก่อนนะอยู่ข้างในอย่าเพิ่งออกมานะเพราะว่าเรายายคุณยายติดเชื้อเดี๋ยวมันจะแพร่เชื้อให้พวกพวกพี่

คือผู้หญิงวัยกลางคนท่านนี้ท่านป่วยเป็นโควิดสิบเก้า

อยู่หน้าสอนอนดังเลิ้งทำไมเป็นแบบนั้นอะ
คือคุณป้าท่านกลัวจะติดคนในครอบครัว
แล้วก็ที่พักเนี่ยมันก็ไม่เอื้ออำนวยต่อการกักตัว

คุณป้าคงดูข่าวเดี๋ยวติดกันทั้งครอบครัวจะยุ่ง

เล่าบอกว่าเธอเป็นแม่บ้านโรงแรมแห่งหนึ่งย่านเขตพระนคร
แล้วก็อาศัยอยู่กับลูกสาวเพียงสองคน
ที่ห้องเช่าในเขตบางพลัด
จากนั้นก็ไปตรวจคัดกรองเชิงลุกครับ
แล้วก็พบว่าติดเชื้อ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
มีไข้สิมีไข้ปวดหัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
คุณป้ากังวลฮะโอ้เดี๋ยวลูกฉันติดด้วย
ตัดสินใจเลยออกมานอนแถวแยกผ่านฟ้าลีลาศ
เออออกมานอนแถวแยกอะ
นอนมาประมาณสามวันแล้วคุณผู้ชม
ระหว่างนี้ลูกสาวก็พยายามโทรไปโรงพยาบาลบ้าง

เจ้าหน้าที่บอกต้องอดทนรอนะคะ
โดยที่ตัวเธอก็ต้องทนนอนอยู่ข้างถนนฝนก็ตกเนี่ย
ฝนก็ตกกระทั่งช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้ครับ
เธอต้องเอามุ้งมากางนอนหน้าโรงพักนางเลิ้ง
ตำรวจพยายามหาเตียงนะครับไปโทรไปทุกที่ทุกเบอร์
แต่โทรไม่ติดอะตำรวจยังโทรไม่ติดอะ
จึงขอความช่วยเหลือไปที่กลุ่มเส้นได้
ซึ่งเป็นกลุ่มอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

กระทั่งเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา

เข้าสู่กระบวนการรักษาที่โรงแรมรัตนโกศิลป์
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เชื่อไหมว่าเมื่อวานนี้มีคนอินบ็อกซ์มาหาผมแบบนี้

แล้วก็บอกคนว่าคนใกล้ตัวเขาเนี่ยตอนนี้ติดโควิด

เพราะเขาโทรไปตามที่ต่างแล้วไม่มี
รออดทนรอนะคะ
คือบอกว่าจะมารับก็ยังมาไม่ได้
คืออันนี้เราเข้าใจได้ว่าเราสถานการณ์เตียงเต็มไง

ผมอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลนะครับ
ทำยังไงก็ได้ให้หาเตียงหน่อย

สะสมอยู่แบบนี้เยอะมากขึ้นเรื่อย
แล้วเดี๋ยวถ้าเขามานอนกับริมถนนแบบนี้

ไม่งั้นเดี๋ยวจะโป่งนอกระบบและพวกเราเนี่ยแหละ